ช่วยฝากบอกพ่อแม่ผู้ปกครองเป็นอุทาหรณ์กันหน่อย
โดยเฉพาะบ้านไหนที่มีลูกเด็กเล็กแดง
แล้วบ้านคุณอยู่ติดกับถนน
คุณต้องระวังดีอย่าให้ลูกหลานของคุณเนี่ยคลาดสายตา
เพราะคุณอาจจะไม่ได้โชคดีแบบนี้เลยนะคะ

ไม่ได้มาเยี่ยมค่ะไม่ใช่แขกไม่ใช่ญาติผู้ใหญ่
น้องไม่ได้ออกมาต้อนรับแต่ออกมาทำไมก็ไม่รู้
แล้วดูภาพนี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถยนต์

ชีพอบตท่าแดงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์
พี่แกขับรถไปตามทางในพื้นที่ชุมชนบ้านท่าเสา

ช่วงจังหวะหนึ่งเนี่ยจู่เขาก็เห็นเด็กน้อย
วัยน่าจะสักประมาณขวบสองขวบนี่แหละค่ะ
เพราะว่าตัวยังเล็กเดินยังเตาะแตะอยู่เลยคุณเห็นไหม ครับ
แล้วออกมาเดินอยู่กลางถนนกลางจริงนะ
กลางถนนเดินคนเดียวเดินงง
แล้วโชคดีมากที่พี่พงศธรแกไม่ได้ขับรถเร็วนะ

แกก็เลยชะลอรถแล้วก็จอด
ลงไปดูซิว่าหนูน้อยคนนี้มาจากไหนยังไงบ้าง
แต่คุณผู้ชมดูสิมีแต่สุนัข ออกมาอยู่แถวนั้น
แล้วเด็กเนี่ยหลังจากที่พาเข้าไปส่งแล้วค่ะ

เดินออกมาริมถนนแบบนี้ เห็นไหมคะ
พงศธรแกก็ต้องรีบคว้าตัวน้องไว้แล้วก็อุ้ม
อุ้มแล้วก็จังหวะตรงนั้นมีผู้ปกครองน้องออกมาพอดี
ก็เลยอุ้มเด็กส่งให้ผู้ปกครองอย่างปลอดภัย
โชคดีไปโชคดีมากเห็นแล้วหวาดเสียวมากคือถ้าสังเกต
จากคลิปอะจะเห็นว่าถนนตรงนี้มีรถวิ่งผ่านไปผ่านมาตลอดเวลาเลยคุณผู้ชมแล้วเป็นเลนสวนด้วย ใช่ไหมยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ครับ
พ่อแม่ผู้ปกครองนะต้องรอบครอบมาก

อาจจะมีลูกหลายคนดูแลไม่ได้เพียงพอไม่ทั่วถึง ครับ
และบ้านคุณถ้าเกิดติดถนนแบบนี้
ก็ควรจะมีประตูไหมรั้วรอบขอบชิดอะไรแบบนี้ให้มันดีหน่อย

ในพื้นที่ชุมชนแบบนี้เขาจะมีป้ายเตือนอยู่แล้ว

แล้วก็ลดความเร็วของรถยนต์ลงด้วยนะจ๊ะ

ขับรถไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ตอนกลางวันก็ต้องระวังผม